แต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้บอกตรงนะว่าใจคอไม่ดีรู้สึกหลอนอยากกลับไปที่ห้องนอนตอนนี้เลยอะค่ะ
บอกว่าห้องนอนของเธอโดนติดกล้องวงจรปิด
แล้วกล้องเนี่ยกล้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ปากกาแบบนี้ก็เป็นกล้องได้นะ

เดี๋ยวนี้มันทันสมัยมากนะคุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปต้นเรื่องก่อน
แล้วขยายความใครล่ะฝีมือใครที่มาเอามาไว้ในห้องนอนเธอ
เราเจอเมื่อวานตอนตีสามนะคะ เราถ่ายรูปเก็บไว้
คือเวลาเปิดอะมันจะเป็นไฟขึ้นเขาปิดไว้
เพราะว่าไม่ให้ไฟมันส่องออกมา
เราเจออยู่ใต้กล่องนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เรานอนอะ
เราหันหน้ามาทางนี้พอดี แล้วไฟมันลอดออกมา
เราเลยเห็น ตอนที่เจอนะคะ สภาพแบบนี้เลย
เวลาเสียบตัวกล้องไว้นะคะ ไฟมันจะขึ้นโชว์แบบนี้
ส่วนใครที่ไม่เชื่อนะคะ ลองไปหาดูได้เลยค่ะ

อีกอย่างเราก็ไม่ได้ทำเพื่อเป็นคอนเทนต์อะไรหรอกนะคะ
อย่างน้อยก็ได้เตือนใครหลาย ๆ คน ระวังจะโดนแบบนี้ด้วย
คือเพื่อเตือนภัยสาวว่าแม้ว่าในห้องนอนของคุณ
แม้ว่าในบ้านของคุณก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป
อันนี้เธอบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์นะคะ
เพราะบางคนไปต่อว่าเธอไงในคอมเมนต์บอกว่า
ทำคอนเทนต์หรือเปล่าเธอบอกว่าเฮ้ยเราคงไม่เสลอขนาดนั้นหรอกนะ
ที่จะแบบมาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้แล้วที่สำคัญเธอไม่รู้จักด้วย
แล้วเธอก็ไปเอามาดูปรากฏว่าอันนี้คล้ายแฟลตไดท์
มันคือกล้องนะกล้องจิ๋วที่ซ่อนอยู่คุณผู้ชม
ไปดูแอมของมัน ห้าหมื่นมิลลิแอมอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์นะคะ
ทีมข่าวของเราบอกแบบนี้ใช่ค่ะแล้วแฟลชไดท์กล้องเนี่ยมันใช้ไฟนิดเดียว
นึกออกไหมคะ คุณ ผู้ชม คุณผู้ชมเริ่มตั้งคำถามแล้วแหละPower bank มี เคสดำติดอยู่นะคะคือเวลาเปิดอะมันจะ
ในห้องนอนของตัวเองใครเอาไปไว้ล่ะกล้องจิ๋วแบบนี้
เธอไปถามทุกคนในบ้านเลยเธอไปถามทุกคนในบ้านเลย
รู้ไหมคะ ว่าคำตอบที่ได้ ใครเอากล้องไปซ่อนไว้ตรงนั้น หน้ามา ทางนี้พอดีแล้วไฟ มันลอดออกมาเลยเห็น
พี่เขยพี่เขยของเธอ พี่เขยของเธอแปลว่าผัวของพี่สาวอะค่ะ

ก็คนใกล้ชิดกัน นี่ไงก๊อฟถึงบอกว่า
เพราะฉะนั้นหลายคนไปแสดงความเป็นห่วงนะคะบอกว่าไปแจ้งความเถอะแบบนี้
น่ากลัวนะคะน่ากังวลมากเดี๋ยวกลับไปดูเลยต้องกลับไปดู
ถ้าห้องเรามีจะเดินไปถึงหน้ากล้องแอ่นใส่ซะเลย

พี่ต้องถามคนที่จะดูก่อนว่าเขาอยากดูของพี่หรือเปล่า

ค่ะแต่ว่าเตือนภัยนะ